อาทิตย์สมปองเนี่ยเขาลักษณะราศีอะไรนะแต่ปีนี้ชงหรือเปล่าไม่รู้
มาอีกแล้ว มีมีดราม่าอีกแล้วเหรอ?
มีอีกแล้วทนายตั้มบอกว่าไอ้เรื่องที่ดินเนี่ยนะที่ซื้อสอบประกอบสามร้อยไร่เนี่ย
ถ้าจริงเดี๋ยวตรวจสอบเพราะผิดกฎหมายแน่นอน
ส่วนกลุ่มดารานักแสดงเข้าไปพบคุณศรีสุวรรณจัญญา
บอกว่าเนี่ยนะทิศสมปองเนี่ยรับปากบอกจะไลฟ์งานการกุศลให้
แต่ปรากฏว่ามันไม่เป็นไปตามเงื่อนไขโอ้โห มันเข้ามาถาโถมจริง
กลุ่มดารานักแสดงนะครับมาที่สำนักงานศรีสุวรรณจัญญา
องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยหมู่บ้านพฤกษาสิบเจ็ดอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีไปพบนายศรีสุวรรณครับไปขอคำปรึกษากรณีที่นายสมปองนครไทยสงฆ์หรือทิศสมปองเนี่ยนะฮะไปไลฟ์
ขายกล่องสุ่มให้แก่วัดชื่อดังแห่งหนึ่งที่ย่านคลองสิบห้าจังหวัดนครนายก
คือรายได้เนี่ยนะฮะช่วยวัดเรื่องการกุศลแต่หลังจากไลฟ์ดังกล่าวนะฮะ
เสร็จปั๊บก็หายออกจากเพจไปนางสาวพีรวรรณพัฒระสินสมุทรนะครับ
หนึ่งในกลุ่มดาราเปิดเผยบอกว่าแรกเริ่มก็วางแนวคิดว่าจะขายกล่องสุ่มนะ
เพื่อเอารายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับวัดซื้อโรงพยาบาลซื้อรถพยาบาลขออภัยฮะ
ซื้อรถพยาบาลจึงประสานไปยังนายสมปองเจ้าตัวตอบตกลงเพราะเห็นว่าเป็นงานการกุศล
จึงมีการไลฟ์นะครับขายสินค้าหารายได้เมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แต่หลังจากไลฟ์เสร็จสิ้นปรากฏว่าลูกค้าไม่สามารถติดต่อเข้าไปสั่งจอง
หรือดูรายละเอียดใดๆได้ไอ้ที่ไลฟ์เอาไว้อะ ให้เหตุผลบอกว่า
ยังไม่ได้รับอนุญาตจากแอดมินทั้งที่เป็นเพจของนายสมปอง

ทั้งนี้เกิดความสงสัยว่าการไลฟ์วันนั้นน่ะ

วิดีโอถึงจะไม่หายนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้ตกลงและทำความเข้าใจกันว่า
เป็นงานการกุศลช่วยเหลือวัดไง
ปกตินี่พอไลฟ์ไปปุ๊บเนี่ยมันมีปัญหาแล้วตอนที่ไลฟ์คือลูกค้าบอกว่า เข้ามาจองไม่ได้ เอ๊ะทำไมเข้ามาจองไม่ ได้ อะไรประมาณนี้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ ที่วันไลฟ์เพราะว่าอะไรเพราะว่าแอดมินของเขาอะไม่อนุญาตให้เราเข้าไปในเพจใช่ไหม อ่า จองไม่ ได้ เขาไม่ ได้เพจ

ทีนี้เราก็ไม่เป็นไรเราก็เคยพูดไว้ว่า

สักเจ็ดวันนะเผื่อให้ลูกค้าได้มีเวลาตัดสินใจในการทำบุญ
พอวันรุ่งขึ้นเพจก็หายหมดเลย
ส่วนประเด็นนี้พี่ศรีก็จ้องอยู่
ทนายตั้มก็ออกมาพูดนะครับบอกว่า
คือไอ้เรื่องซื้อที่ดินสอบประกอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระหรือคารวาสนะฮะ
ทำสัญญากู้เงินนะครับไม่ว่าจะในหรือนอกระบบ
ในมุมนี้เป็นระเบียบของพระส่วนตัวไม่ทราบว่าผิดหรือเปล่า
แต่การกู้เงินจะไปซื้อที่ดินสอบประกอบกว่าสามร้อยไร่ผิด
เพราะในกฎหมายบรรยัติไว้แล้วว่าที่ดินสอบประกอบเป็นของรัฐ
ให้ประชาชนเข้าไปทำการเกษตรซื้อขายไม่ได้
นอกจากนี้ยังถือครองได้ไม่เกิน ห้าสิบ ไร่ด้วยครับ ถามว่าจะมีการโอนขายกันได้ไหมไม่ได้นะไม่มีสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่าการที่จะตกทอดไปสู่อีกคนนึงเฉพาะเป็นทายาทเท่านั้นถ้าเกิดว่าเป็นการซื้อขายไม่ได้เลยและครอบครัวหนึ่งเนี่ยจะมีมากสุดนะครับไม่ได้ไม่เกินห้าสิบไร่ นะครับและยิ่งถ้าเกิดบอกเป็นสาม
ผิดผิดเนี่ยถามว่าจะยังไงได้บ้างสมมุติว่าเกิดทางหน่วยงานของรัฐตรวจสอบมาว่า
ที่สามร้อยไร่เนี่ยได้มีการขายให้พระมหาสมปองไป
แบบนี้นะครับไม่ได้ตรงตามวัตถุประสงค์เพราะไม่มีสิทธิ์ที่จะโอนจำหน่ายได้อยู่แล้ว
เขาสามารถจะลิฟท์ที่กลับมาเป็นของรัฐได้
แล้วถ้าเกิดเจ้าของที่ไม่ยอมออกหรือพระสมปองไปครอบครอง
เขาก็ดำเนินคดีข้อหาบุกลุกได้เหมือนกัน